เมื่อวานนี้ครับคุณผู้ชมในช่วงเช้าตีห้านะเช้ามืดเลยนะฮะ
ปรากฏว่าสพเมืองพัทยาก็คือตำรวจเมืองพัทยาเนี่ยเขาไปตั้งด่านตรวจเรื่องของยาเสพติด
ด่านความมั่นคงด่านความปลอดภัยต่างที่พัทยากลาง
แล้วก็ไปเจอรถคันหนึ่งขับมาก็เลยขอตรวจค้น
เพราะว่าในรถมีผู้หญิงสาวคนหนึ่งขับอยู่นะครับ
แล้วก็ไปค้นในรถปรากฏว่าในคอนโซลหน้ารถพบบุหรี่ไฟฟ้า

เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องทำการดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย
ก็คือพูดคุยกันก่อนหรือว่าจะเชิญตัวไปโรงพักหรือว่าจะจับกลุ่มอะไรอย่างนี้
ปรากฏผู้หญิงคนนี้เธอไม่ยอมให้จับกลุ่มนะครับแล้วก็
ตอนช่วงขณะที่จับกลุ่มเนี่ยโอ้โหเธอกลิ้งตัวไปตามพื้นเลย
เธอก็โวยวายเอะอะโวยวายกรี๊ด
ไม่ให้จับไม่ให้จับเนี่ยนะทำเกินไปหรือเปล่ารุนแรงเกินไปหรือเปล่าฟัง
ฟังเสียงหน่อยละกันตอนที่เธอโวยวายหน่อย ยังไงล่ะ

แรงผู้ชายหลายคนก็พยายามที่จะดึงเธอนะฮะพยายามที่จะดึงเธอนี่

เอาดีเอาดี

เพราะเธอถือว่าลงไปกลิ้งอยู่ตามพื้นเลย

ไม่ยอมให้จับกลุ่มตัวนะครับในเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้านะครับ
และเธอก็พยายามที่จะแบบว่าขัดขืน

ว่าโทษแค่นี้เจอของแค่นี้ทำไมถึงขั้น

ก็คือเธอชื่อจริงนะชื่อนางสาวมนัสยา

นางสาวมนุษยานะครับ
หรือว่าในโลกโซเชียลรู้จักเธอดี
ในชื่อว่าฟลุกศรีมณีเด้ง
เพราะอะไรทำไมคนในโลกโซเชียลรู้จักเธอรู้ไหมฮะ

แต่เธอเคยไลฟ์สดรีวิวสินค้า
รีวิวสินค้าชนิดหนึ่ง
ดังนั้นเธอก็เลยดังในโลกโซเชียล
ดังในแง่ของการถูกวิพากษ์วิจารณ์
ดังในแง่ของหนุ่มชอบอะไรก็ว่ากันไปนะครับ
สุดท้ายเธอก็โดนจับในคดีนี้
เรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าที่พบอยู่หน้าคอนโซลรถนะครับ
แล้วก็เธอก็ยอมที่มาโรงพักแต่โดยดี
แต่เธอเองก็โวยวายบอกว่าตำรวจทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่านะครับ
เราดูช่วงเสียงของเธอดีไหม
หลังเกิดเหตุนะฮะหลังจากที่ยื้อยุดฉุดกระชากไปแล้ว

ก็อยากจะฝากนะคะ ต้องดำเนินคดี
ทำเขาเรียกคำอะไรนะทำสำนวน
บอกโอเคค่ะทำสำนวน ยังไงก็เรื่องเรื่องเรื่องต้องประกัน
แต่รถก็ต้องโดนยึด ถามรถจะโดนโดนรถรถจะโดนยึดได้ยังไง
เพราะรถซึ่งไม่ใช่ของฟุกทำไมต้องโดนยึด
ฟุ๊กก็เลยเดินลงมาข้างล่าง เขาก็เลยให้ใบใบหนึ่งเดินลงมา

พนักงานร้อยเวรอะเขาบอกว่าเอามันขึ้นไปขัง
ยังไม่บอกข้อหาอะไรเลยค่ะ ไม่บอกข้อหาอะไรเลย
บอกเอามันขึ้นไปขัง ฟุกเลยบอกขอนั่งสงบสติอารมณ์ก่อนไม่ได้หรอ
ฟุกผิดอะไร ทำไมถึงแบบต้องเอาฟุกขึ้นไปขังอะ
แล้วเขาก็จับฟุกอะสองคนอะลากขึ้นไป ฟุกก็ลังเพราะฟุกไม่อยากไป
ใช่ฟุกไม่อยากไปก็ถามผิดอะไรทำไมถึงทำไมทำไมถึงต้องเอาฟุกไปขังอะ
รุนแรงค่ะก็คือจับลากเราไปเราก็พยายามดึงตัวเราออก
หลายคนอาจจะเห็นฟุกกันในคลิปแบบมันจะดิ้น
เพราะว่าฟุกไม่อยากขึ้นไปขัง เพราะว่ามันเป็นคดีถามว่า มัน
เป็นคดีแค่บุหรี่ไฟฟ้า มันซึ่งไม่ใช่คดีแบบร้ายแรงอะไรมากมาย ซึ่งเราสามารถคุยกันได้ ที่ที่ตรงร้อยเวรก่อน
แล้วซึ่งร้อยเวรยังไม่ได้คุยอะไรกับฟุ๊ก นะครับก็
ตอนที่จับกลุ่มในวันเกิดเหตุคือตีห้ากว่าของเมื่อวันตอนเช้า
เจ้าหน้าที่ก็ถามแล้วก็คุณฟุ๊กศรีมณีเด้งเขาก็ให้ข้อมูลตำรวจไปอยู่แล้ว
บอกว่าซื้อมาในราคา ห้าพัน บาท แล้วก็รู้ว่าผิดกฎหมาย
แล้วก็ตัวเธอเองก็ใช้คลิปถ่ายเจ้าหน้าที่ตำรวจไว้เหมือนกัน
แต่สิ่งที่เธอเรียกร้องก็คือตำรวจทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่า
ไม่เห็นถามอะไรเลยยังไงบ้างแล้วก็มาลากตัวเธอไปแบบนั้น
ทำให้ตัวเธอเขียวช้ำไปหมดเหมือนกัน
ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมนะครับว่าช่วงสายของเมื่อวานนี้
พนักงานสอบสวนได้ส่งตัวนางสาวมนุษยา
ขึ้นฟ้องศาลในข้อกล่าวหาผิดพรบศุลกากร
ผู้ใดช่วยซ่อนเร้นช่วยจำหน่ายช่วยพาเอาไปเสีย
ซื้อรับจำนำหรือรับไว้โดยประการใด
ซึ่งของอันตนรู้ว่าเป็นของที่ยังไม่ได้เสียค่าภาษี
หรือของต้องกำจัดหรือของต้องห้าม
หรือที่เข้ามาในราชนาจักรโดยยังไม่ได้ผ่านสุรกากร
โดยถูกต้องก็ดีหรือเป็นของที่นำเข้ามาในราชนาจักรโดยหลีกเลี่ยงอากร
ข้อจำกัดหรือข้อห้ามอันเกี่ยวแก่ของนั้นก็ดี
มีความผิดต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินห้าปี
หรือว่าปรับเป็นเงินสี่เท่าราคาของของนะ
ซึ่งได้รวมค่าอากรเข้าด้วยแล้ว
หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ
ซึ่งบุหรี่ไฟฟ้านี้ประเทศไทยยังไม่ได้มีการอนุญาต
นำเข้าประเทศอย่างถูกกฎหมายนะฮะ
โดยผู้ต้องหาก็ได้ประกันตัวออกมาในวงเงินหนึ่งแสนบาท
ส่วนรถเก๋งหากนำเอกสารมาแสดง
ก็สามารถรับรถกลับคืนไปได้ในทันทีนะครับ

แล้วก็สอบปากคำนางสาวมนุษยาเยาวรัฐ

แต่ทางฟุกศรีมณีเด้งเองก็บอกว่าเกินกว่าเหตุหรือเปล่า

อันนี้ขึ้นสารก่อนเอาเฉพาะเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าก่อน
เยอะนะผิดกฎหมายนะครับเรื่องของการนำเข้านะครับ
คดีก็ว่ากันไปเรียกร้องความเป็นธรรม
หรือความรุนแรงเกินกว่าเหตุก็ว่ากันไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับ